พาไปดูเหตุการณ์ที่มีมือปืนนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มือปืนเนี่ยยิงผู้ชายคนหนึ่งในร้านคาราโอเกะครับ
บาดเจ็บสาหัสสาเหตุเนี่ยคาดว่ามีอาการฉุนครับ
เนื่องจากว่าถูกมองหน้าหรืออาจจะมีการชอบพนักงานสาวคนเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะครับริมถนนสายท่าสารานพิตำนะครับ
ในอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้บาดเจ็บถูกยิงสองคนครับ
ชื่อว่านายสุรเชษเวชยาวงศ์อายุยี่สิบสองปีเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็มีพนักงานในร้านเนี่ยโดนยิงอีกคนนึงด้วยนะครับ
เป็นพนักงานผู้หญิงนะ ตำรวจสอบปากคำครับ
เจ้าของร้านคุณรัตนาพรนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุครับ
ผู้บาดเจ็บนายสุรเชษนั้นมานั่งดื่มตั้งแต่หัวค่ำครับ
จนถึงประมาณช่วงดึกก็มีนางสาวโยครับเป็นพนักงานของร้าน
แล้วก็เป็นแฟนสาวของทางนายสุรเชษนั้นมานั่งคุยด้วย
คนที่ก่อเหตุครับทราบชื่อต่อมาเนี่ยนะครับ
ชื่อนายครีมฉายาครีมหัวตะพานนะครับคาดว่าไม่พอใจครับ
ขณะเดินเข้าร้านเนี่ยและถูกนายสุรเชษฐ์หันไปมอง
ก็เลยตะโกนถามครับนะฮะขออภัยนะฮะมึงมองกูทำไมนะครับ
จะหาเรื่องเหรอแต่ว่านายสุรเชษครับก็ไม่ได้มีการโต้ตอบอะไร
ก่อนที่มือยิงไปเอาปืนในรถเก๋งซึ่งจอดอยู่หน้าร้าน
แล้วก็เดินกลับเข้ามานะฮะหลังจากนั้นก็มีการใช้ปืนครับ
วิ่งไปล้มฟุบอยู่หน้าห้องน้ำครับในครีมจะยิงซ้ำอีกนะ
แต่คราวนี้ครับกระสุนพลาดไปโดนพนักงานสาวอีกคน
ที่เดินออกจากห้องน้ำพอดิบพอดีครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนที่จะหนีเนี่ยนะฮะ นายคิมนายครีมขออภัยนะฮะ
ยังยิงใส่กระจกหน้าร้านอีกหนึ่งนัดแล้วก็มีการขับรถเก๋ง
หลบหนีไปนะครับทางนางสาวโยครับให้การบอกว่า
พบกับทางนายสุรเชษคนเจ็บมานานแล้วนะฮะนางสาวโยก็คือคนที่ทำงานที่ร้านนะครับ
แต่ก็ยอมรับว่านายครีมมือยิงเนี่ยเคยมาจีบเธอครับ
แต่ว่าเธอไม่สนใจนะครับเพราะว่ามีแฟนอยู่แล้ว
ก็เลยอาจจะเป็นชนวนเหตุสร้างความไม่พอใจให้กับนายครีมได้ครับ
ส่วนเธอเองนั้นคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะมาจากสาเหตุมองหน้า

ตำรวจก็มีการไปตรวจค้นนะครับบ้านของนาย

ไปแล้วนะฮะไม่พบตัวนะครับกำลังเร่งล่าตัวนะฮะและรวบรวมหลักฐานใน
ข่าวบอกว่าพบประวัติเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติด มาไม่นานนะครับ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ อืม